สิบหก ปีผ่านไปไม่เคยได้ใช้ประโยชน์ แถมปล่อยให้เป็นที่รกร้างแบบนี้
ชาวบ้านเขาเสียดายที่ดินที่เขาร่วมกันบริจาคคนละสองสามไร่ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือโครงการสถานีและเครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้า บ้านกุดก่วงวังยาว ตำบลวังสามัคคี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชาวบ้านสามหมู่บ้านในพื้นที่นี้
ร่วมกันบริจาคที่ดินคนละเล็กคนละน้อยครอบครัวละ สองถึงสาม ไร่
เพื่อให้ทางการได้สร้างสถานีสูบน้ำไฟฟ้าแห่งนี้ให้ชาวบ้านได้มีน้ำกินน้ำใช้น้ำทำการเกษตรร่วมกัน
กรมชลประทานรับเรื่องได้งบประมาณเร่งสร้างทันทีด้วยงบ ยี่สิบสอง ล้านบาท แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เมื่อชาวบ้านได้สถานีสูบน้ำและคลองส่งน้ำความยาวประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ต่างก็หวังว่าจากนี้ไปจะมีน้ำทำการเกษตรตลอดปี
ถึงเวลาส่งมอบให้อบตวังสามัคคีเจ้าของพื้นที่ดูแลบริหารต่อ เพียงแค่ช่วง สองถึงสาม วันแรกของการเปิดทดลองใช้สถานีสูบน้ำ
ก็เกิดไฟฟ้าช็อตเครื่องสูบน้ำพังเสียหาย
ให้มันดีแหละแต่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันใช้งานบ่ได้ใช้งานบ่ได้
เมื่อเริ่มเปิดเปิดมาได้ สามนาที ประมาณสักสามนาทีนี่
เปิดสูบน้ำเบิ้ง เครื่องก็ไหม้ จากวันที่เครื่องสูบน้ำไฟไหม้จนพัง
คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงทุกวันนี้
เครื่องสูบน้ำซ่อมหรือยังคำตอบคือยังค่ะและนั่นก็หมายถึงชาวบ้านยังไม่เคยได้ใช้ประโยชน์จากสถานีสูบน้ำและคลอง

แล้วตอนนี้กลายเป็นที่รกร้างไม่สร้างประโยชน์
บ้านนะครับบ่ท่านโดนบ่ท่านพ่อปี เรื่องเล่าอย่างโครงการอย่างผมก็อาจจะบ่ดูละเอียดนะครับ แต่ว่าก็เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องมาตลอดนะ
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้

ถ้าไม่ทำให้เกิดประโยชน์แล้วเขาก็อยากได้คืน
แต่ถ้าไปต่อปรับปรุงซ่อมแซม
สถานีสูบน้ำและคลองส่งน้ำให้กลับมาใช้ได้
ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนเขาก็ยินดีเสียสละต่อไป
หน่วยงานไหนรับผิดชอบคุยกันนะคะ
หาทางออกให้ชาวบ้านทีค่ะ